ชาวบ้านร้องทุกข์มาทำถนนแบบนี้อย่าทำดีกว่า
ทำครึ่งกลางไม่เสร็จสักทีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดในท้องที่ของอบตโคกโคเท่าพิกัดซอยดอนเศรษฐี
จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วตอนนี้กำลังจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วด้วยนะคะ
เอาล่ะดูกันหน่อยนะคะคลิปนี้แหละค่ะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
ได้นำมาโพสต์ไว้พร้อมข้อความระบุบอกว่า รบกวนหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้จะแจ้งใครได้คะอบตมาทำทางไว้แล้วไม่ทำทางเข้าบ้านให้
นี่ทางทำเสร็จแล้วเกือบสามอาทิตย์แล้วนะย้ำนะคะในภาพเนี่ยคือทางเสร็จแล้ว
เกือบสามอาทิตย์แล้วจอดรถอยู่ข้างทางเข้าบ้านไม่ได้
เกือบสามอาทิตย์แล้วแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ปัดให้ไปถามนายกอบต.
นายกอบตพอโทรไปก็ปัดไปถามช่าง คือชาวบ้านต้องแจ้งช่างเองใช่ไหมครับ
นะฮะชาวบ้านถามแบบนี้แต่ช่างเนี่ยทำเสร็จแล้วก็คงกลับบ้านเกิดไปแล้วมั้งนะฮะ
ลักษณะคือประชดประชันหรือได้งบถนนมาแค่นี้นะคะ
แต่ทางเข้าบ้านไม่ต้องทำไม่มีงบจะเอาไงต่อดี
รถหายใครรับผิดชอบ ใครทราบว่าต้องแจ้งที่ไหนรบกวนหน่อยค่ะ
อันนี้คือผลงานของอบตโคโคเท่าพิกัดซอยดอนเศรษฐีค่ะ
แฮชแท็กทำแบบนี้ไม่ต้องทำดีกว่าแฮชแท็กเอาถนนเดิมเราคืนมา
แฮชแท็กเทถนนใหม่บนถนนเก่าสูงไปอีกนะฮะ
ประชดนะ ใช่ ก็คือร้องเรียนมาแบบนี้นะ
เอาล่ะคลิปนี้หลังจากที่ถูกแชร์ออกไปนะคะแน่นอนว่า
คนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยเขาก็ต่อว่านั่นแหละ
แล้วก็จะบอกว่าคืออบตอื่นก็มาแสดงความคิดเห็นว่าที่บ้านผมก็โดนเหมือนกัน
แล้วจะบอกว่าเขาก็ว่านะ
คืออบตเป็นสังกัดของท้องถิ่นถูกไหมคะ
ก็จะมีการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลามาหาเสียง
คุณไม่ต้องมาผงกผงกหัวหาเสียงนะถ้าทำแบบนี้เนี่ย
คือตอนมาหาเสียงมาดีดีนะ แต่พอขอ ให้มาซ่อมแซมเนี่ยโอ้ไม่มีใครมาเลยนะฮะ เออ รับปากทุกอย่าง